เขาบอกเขาไม่เชื่อว่าคุณแตงโมจะตกเรือไปในลักษณะแบบนั้น
แล้วก็มีการออกมาบอกถึงข้อมูลเชิง
ว่าเรื่องนี้อาจจะมีคนมีสีเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยไหม

คนนั้นก็คือคุณสันทนะประยูณรัฐ
และวันจันนี้เขาจะเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน

แต่นี่เจ้าตัวเดินทางไปทำนัดด้วยตัวเอง

ผ่านมาแถวนี้พอดีแวะซะหน่อย
คุณสันทนะบอกขอแวะสพเมืองนนทบุรีสักนิดหนึ่ง
ไปนัดกับเดี๋ยววันจันนี้จะเข้าให้ปากคำนะคะ

คือคือตำรวจเนี่ยไม่ได้เรียกคุณสันทนะมาเป็นพยานเลยนะ อ่าฮะใช่

ผมอยากให้ข้อมูลตำรวจทำไมอะ

คุณสันทนประยูณรัฐอดีต

ไปขอนัดหมายกับพนักงานสอบสวน
เขาเชื่อว่าการทำคดีนี้มีผู้เกี่ยวข้องในชุดคลี่คลายคดี

เพราะตำรวจพุ่งเป้าไปเพียงประเด็นเดียว
ตามที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปสองคน
คือกระทำการโดยประมาท
พร้อมกับอ้างว่าจากข้อมูลที่ตัวเขาเนี่ยทราบมา
ว่าทุกคนที่อยู่บนเรือจะต้องร่วมกันรับผิดชอบ
แล้วก็เป็นมากกว่าข้อหาประมาทนะคะ
นอกจากนี้ตัวเขาเนี่ยเชื่อ
เชื่อว่าแตงโมถูกบีบคันให้อยู่ในสภาวะกดดันจากคนบนเรือ
ทำให้ต้องกระโดดหนีน้ำเอาชีวิตรอด
หรือไม่ก็ต้องมีการกระทำบางอย่าง
ที่เจตนาจะทำให้ตังโมตกน้ำไปเพราะประสงค์ต่อชีวิต
โดยเกี่ยวข้องกับบิ๊กคนมีสีคนนึง
และไม่เชื่อว่าแตงโมจะตกน้ำจากการไปปัสสาวะ
ซึ่งตำรวจก็จะต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้นะคะ
ฟังเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อหน่อย
นะอันนี้มันไม่ใช่เพียง
ผมก็เข้าใจผู้เกี่ยวข้องคือแม้กระทั่งประจักษ์พยานบางคนนะ
ซึ่งเขาก็มีความลำบากใจแต่คดีนี้บอกแล้วไงมัน
มันก็ต้องคือไปไปกันทั้งลำ
แล้วฝากบอกด้วยนะ กลุ่มธุรกิจ พวกคุณ
ไอ้ที่พวกคุณคุยกันแล้วคนนั้นบางคนเขาก็บอกผม
พี่ครับเขาบอกว่าสบายมาก
ก็คือที่ผมคิดว่าเขาอยู่ในสภาวะที่ทำให้เขาต้อง
น้องเขาต้องกระโดดน้ำลงไปนะ ลงไปเพื่อ มาให้มันพ้นจากเหตุการณ์บนเรือ
ไปเพื่อจะให้ชีวิตรอดนะหรืออีกเรื่องหนึ่ง
คือเป็นความรุนแรงถึงขั้นที่มีการทำร้ายหรือผลัก
และเจตนาให้น้องเขาตกจากเรือ เพื่อประสงค์ต่อชีวิต
เดี๋ยวประติดประต่อให้ใหม่อีกทีหนึ่งนะว่าคุณสันทนะพูดยังไงบ้างนะครับ
สรุปแบบนี้ฮะคุณสันทนะบอกว่าที่ผ่านมามีความพยายาม
ในการทำลายหลักฐานที่สำคัญทางคดีหรืออาจจะทำไปแล้วด้วยซ้ำ
คนเกี่ยวข้องเนี่ยเป็นมือสืบสวนสอบสวนรู้มือกันมาก่อนนะฮะ
ตอนนี้ประเด็นที่คุณสันทนะไม่เชื่อก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ
พลัดตกน้ำคุณสันทนะบอกแบบนี้คดีนี้มีคนระดับบิ๊กเกี่ยวข้อง
แม้กระทั่งประจักษ์พยานบางคนที่ลำบากใจแต่บอกแล้วว่าถ้าต้องไป
ต้องไปทั้งลำกลุ่มธุรกิจเขาคุยกัน
และบอกว่าคดีนี้สบายมาก

คดีนี้ผู้ตายอยู่ในสภาวะที่ถูกบีบคันกดดัน

เพื่อให้พ้นจากเหตุการณ์บางอย่าง
เพื่อเอาชีวิตรอดไม่ได้ฆ่าตัวตาย
หรืออีกประเด็นคือการทำร้ายหรือผลักแตงโม

คำกล่าวนี้เป็นคำกล่าวของคุณสันทนะ
เดี๋ยววันจันนี้จะไปให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนนะคะ